คุณผู้ชมดอมให้ดูจู่ๆอะผู้ชายคนนี้ก็กลายเป็นพ่อคน

เหมือนจะเป็นข่าวดีแต่มันไม่ใช่ช็อตที่แบบเมียมายื่นที่ตรวจให้เธอเราท้องแล้วไม่ใช่
จู่ผัวเมียคู่นึงเขาทะเลาะกันเมียหนีไปแล้วผัวไปอุ้มลูกสองเดือนมา
เดินมาหาผู้ชายคนนี้แล้วยื่นให้เลย
เนี่ยที่ห่อผ้าอยู่เนี่ยค่ะคุณผู้ชมถึงบอกว่างงไงจู่ก็กลายเป็นพ่อคนแล้วยังไงอะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยอบตบางพลีใหญ่ค่ะไปที่ร้านนี้เป็นร้านขายของชำและเด็กอยู่ตรงนั้น
อันนี้อยู่ในซอยชุบรุ่งเรืองค่ะอยู่ที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
เดือนเด็กผู้ชายเอามายกให้แล้วตอนนี้หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้
มันเกิดอะไรกันเนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ่ายเมื่อวานนะคะ
แล้วขณะที่เจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบค่ะ
พลเมืองดีผู้หญิงคนนี้ที่คอยอุ้มเด็กโอ๊ยขนาดเบลอ
แต่ยังเห็นแก้มแก้มน่ารักมากเลยลูก
เขาบอกว่าเขาคอยดูแลนี่ผู้หญิงคนนี้นะ
ก็ต้องคอยดูแลต้องป้อนนมเด็กก็หลับอยู่ใช่ไหม
เจ้าหน้าที่ก็มาขอเอาตัวเด็กไปอันนี้ตอนที่ขึ้นรถ
ขึ้นรถฉุกเฉินไปแล้วเอาไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลบางพลี
ถามเจ้าของร้านชำหน่อยคุณปณิธานอายุสามสิบสามปี
คุณปณิธานไหนเล่าซิคนนี้มันเกิดอะไรขึ้น
เขาบอกว่าก็ผัวเมียชาวเมียนมาน่ะเขาเดินลงมาจากห้องเช่า
แล้วทะเลาะกันทะเลาะกันแบบจะลงมือทำร้ายจะตีกันอยู่แล้วอะค่ะ
ฝ่ายหญิงก็คงกลัวแหละแล้วก็วิ่งหนีไป
ฝ่ายผู้ชายนะตอนแรกทะเลาะกันอยู่สองคนใช่ไหม
พอผู้หญิงหนีไปผู้ชายขึ้นไปบนห้อง
ย้อนขึ้นมาบนตึกไปอุ้มเด็กลงมา
แล้วก็มาต่อว่าต่อว่าคุณปณิธานฮะต่อว่าทำไมอะ
ประมาณว่าให้คืนเมียเข้ามา
แปลว่าผู้ชายคนนั้นเขาเข้าใจว่าคุณปณิธาเนี่ย

ตัวคุณปณิธานเองก็บอกผมไม่รู้เรื่อง
ผมไม่รู้เรื่องแต่ว่าฝั่งผู้ชายคนนั้นเขาไม่ฟังเลยอะ
แล้วอยู่ดีก็ยัดลูกใส่มือคุณปณิธานเลย
ค่ะ
แฟนผมออกมาแล้วเขาก็เที่ยวไป

แล้วเขาก็เดินขึ้นตึกเลย
นึกถึงเพลงของพี่เจเจตริน เพลงอะไร?
ฝากเลี้ยง ฝากให้เธอเลี้ยงดู อ๋อ ฝากให้เธอเลี้ยงดู
แต่ทีนี้นะตัวคุณปณิธานเองเขาก็งงว่า
ผู้ชายคนนั้นน่ะ คือเดินขึ้นตึกไปแล้วพูดประโยคทิ้งท้ายว่าอะไร
รู้ไหมพี่เบิร์ตนี่ไม่ใช่ลูกกู
อ้าวแล้วมันก็ไม่ใช่ลูกพี่ปณิธานเหมือนกันไหมอะ
ตัวพี่ปณิธานเองเขางงนะรับเด็กอุ้มมาแบบงงก่อน

ก็เลยโทรแจ้งตำรวจค่ะให้มารับเด็กไปดูแล
ทีนี้พอส่งเด็กขึ้นรถพยาบาลรถฉุกเฉินไปแล้วเนี่ยนะ
พ่อของเด็กอะลงมาจากตึกนะแล้วลงมาจากห้องเช่าสภาพคือนี่
เมาแล้วเมาแล้วก็พูดแบบวกวนดูพูดสับสน
ไหนลองฟังซิเมาขนาดไหนคะ
นี่แหละตำรวจเขาก็ทำประวัติเอาไว้แล้วนะ
รอให้เดี๋ยวสั่งก่อนแล้วก็เดี๋ยวให้ไปเจอตำรวจที่สพบังพลี
ส่วนน้องสองเดือนเนี่ยจะส่งไปดูแลที่บ้านพักเด็กสมุทรปราการนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวต้องพิจารณาก่อนเพราะว่าตอนนี้แม่ชาวเมียนมาหนีไปแล้วใช่ไหม
พร้อมที่จะเลี้ยงดูเด็กหรือเปล่า
หรือจะต้องให้อยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่
แล้วดอมอะ ดอมพร้อมยัง

เมื่อกี้เราพอโทรขึ้นมานะ มีผู้หญิงอุ้มลูก มามารอพบอยู่ ว่า
โอ้โหแล้วถ้าลงไปแล้วเขาบอกเรียกพ่อสิลูก
โอ้โห เออพี่กับพี่น้ำแข็งเตรียมผ้าอ้อมสำเร็จรูปให้เลย โอ้โหช็อกเลยนะ